มาดูข่าวนี้จริงๆนะมันเกิดขึ้นอยู่เนืองๆอยู่แล้วนะครับสำหรับรถที่ไม่ยอมหลบรถพยาบาลนะ ฮะหรือว่ารถฉุกเฉิน คราวนี้เหตุการณ์เป็นยังไงคุณผู้ชมดูไปด้วยกันเลยครับอ่า ครับค่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ยินหรือเปล่านะฮะไฟวับวาบวับวาบก็ส่องหลังอยู่แบบนี้แหละครับ
เพื่อขอทางเนื่องจากจะรีบขับรถไปส่งผู้ป่วย
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
นะครับแต่เหมือนคนขับรถเก่งจะไม่ได้ยินหรืออย่างไร
เฉยไม่หลีกทางทั้งที่เลนซ้ายก็ว่าง
สุดท้ายคนขับรถพยาบาลจึงหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเอาไว้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดครับ

ชาวเน็ตส่วนใหญ่ตำหนิคนขับรถเก่งครับ
แต่บางส่วนก็บอกว่าคนขับรถเก๋งอาจจะไม่ตั้งใจหรือเปล่า
ที่ไม่หลบอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงก็ได้
แต่ถ้าเห็นรถพยาบาลแล้วช่วยหลบหน่อยเถอะ
เพราะทุกวินาทีของคนที่เขาป่วย
อยู่บนรถพยาบาลมีความหมายนะฮะ
แม้ไม่ได้ยินก็น่าจะมีแสงไฟ
เข้าสะท้อนกระจกเข้าตาบ้าง นะฮะ สิครับ วาบวาบซะขนาดนั้นเนาะ ไม่รู้จริงเหรอ?